อีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่น่ากลัวเหมือนกันสำหรับคนที่เสพยาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่งนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยต้องไปจับผู้ต้องหาตามหมายจับ
ซึ่งกำลังคลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดค่ะคือต้องบอกว่าเหตุการณ์เหมือนในหนังแอคชั่นเลย
มีเป็นเรื่องราวเป็นฉากตำรวจพยายามวิ่งเข้าไปจับ
คนร้ายมีมีดพยายามทำร้ายตำรวจตำรวจถูกแทงด้วย
สุดท้ายต้องมีการยิงประทะกันเกิดขึ้นให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ
นี่ค่ะจากในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีตำรวจหลายนายที่มีอุปกรณ์ป้องกันแล้วก็มีปืนด้วยได้ยินเสียงปืนเห็นตำรวจนายนึงล้มลงด้วยนะคะ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจภูทรตาคลีกำลังปิดล้อมจับตัวนายนิรันดร์หรือว่านายตั๊กผู้ต้องหาตามหมายจับคดีร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
ในมือเนี่ยมีน้ำมันกับไฟแชคแล้วก็ขู่บอกว่าจะเผาบ้านชาวบ้าน
ตำรวจในจังหวะที่ปิดล้อมอยู่หลังบ้าน
ตั๊กก็ปีนกำแพงลงมานะคะแล้วก็ถืออาวุธมีด
วิ่งเข้าใส่ตำรวจนายหนึ่งซึ่งก็คือดาบตำรวจสุริยาพิกุลสิริค่ะ
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ดาบตำรวจสุริยาเนี่ยเสียหลักล้มลงพอดีนะคะ
พอตำรวจล้มลงเนี่ยในตั๊กก็วิ่งเข้าไปคร่อมร่าง
คล่อมร่างดาบตำรวจสุริยาแล้วก็เอามีดแทงดาบตำรวจสุริยา
เอาเหล็กฟาดเข้าที่แขนแล้วก็ตีที่หน้าแข้งด้านซ้าย
จนขาตำรวจเนี่ยหักสองท่อนแล้วก็พยายามแย่งปืนด้วย
อันนี้ตอนที่มาถึงบ้านใหม่ตอนที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วในตั๊กนู่นเขาอยู่บนนู้นเนี่ย
คือตอนแรกอยู่ในบ้านแล้วก็ปีนขึ้นไปบนกำแพง

ข้างบนก็คือตำรวจนะเนี่ยแล้วตำรวจลงจากกำแพงมาก่อน
แล้วในตั๊กที่คลุ้มคลั่งเนี่ยค่ะค่อยปีนกำแพงลงมา
แล้วก็พุ่งชาร์จใส่ตำรวจพร้อมกับมีดในมือ
จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะชนละมุนที่ตำรวจก็คือ

เป็นกล้องติดหมวกกันน็อกของตำรวจนะฮะ

เนี่ยมันจะยาวไปถึงหน้าบ้านนู่นอะ

ตำรวจก็พยายามยิงเพื่อที่จะป้องกันตัวระงับเหตุ
ค่ะตำรวจในเหตุการณ์เนี่ยมีสามนายด้วยกัน

ใช่ค่ะมีดาบตำรวจภัยทูลดาบตำรวจสุริยา

นี่จังหวะเมื่อสักครู่นี้คือดาบตำรวจดาบตำรวจอำนวยล้ม
แต่ว่าดาบตำรวจสุริยาเนี่ยคือคนที่ถูกแทง

ถือมีดวิ่งหาดาบตำรวจภัยทูลที่ยิงปืนออกไปเลย
ดาบตำรวจภัยทูลยิงขู่ไปอีกสองนัด

จนจะถึงตัวดาบตำรวจภัยทูลอยู่แล้ว
ต้องยิงเข้าขาในตั๊กสองนัดจนในตั๊กล้มลง
นี่ขนาดโดนยิงแล้วนะฮะนี่ ยังไป โดนยิงแล้วค่ะ
พอล้มลงเสร็จเนี่ยพอตอนจังหวะที่ตำรวจสองนายเนี่ย
กำลังจะเข้าไปควบคุมตัววิ่งหนีเลยค่ะ
วิ่งเข้าไปในซอยยศวิมลสองกับซอยโพธิรักษ์นะคะ

ซอยเนี้ยนี่ค่ะ วิ่งไปนู่นแล้ว
นี่ขนาดโดนยิงแล้วนะ โดนยิงแล้ววิ่งไปนู่นเลย

ไปถึงยังไม่จบไปจับตัวประกันด้วยนะคะ
ตั๊กปีนเข้าไปในบ้านที่เขาเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วก็เอามีดจี้ข่มขู่ผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าบ้านค่ะ
พยายามจะขโมยมอเตอร์ไซค์

ชื่นชมตำรวจไทย

ดูบรรยากาศตอนจับกันหน่อยไล่ล่ากันมาตั้งนาน
นี่ค่ะก็เขาขัดขืนเต็มที่
ตำรวจก็ต้องลากออกมาจากร้านแบบนี้นะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ไปทำอันตรายกับประชาชน
ค้นตัวในตั๊กดูเนี่ยเจอมีดหนึ่งเล่ม

ตั๊กนี่บาดเจ็บด้วยที่เห็นวิ่งตัวปลิวเข้าไปในซอยจนถึงท้ายซอยนั่นน่ะ

แต่ยังวิ่งหนีมาไกลขนาดนี้ตำรวจก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตาคลีก่อนเลยค่ะ ครับ
ส่วนดาบสุริยานะคะบาดเจ็บเหมือนกันขาซ้ายนี่หักสองท่อนกระดูกแตก
แขนซ้ายมีบาดแผลถูกแทงจนลึกนะคะก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ด้วย

นี่จะเห็นรอยที่ถูกยิงเห็นไหมที่เข้าหน้าท้องค่ะ
นี่ต้องล็อกกันไว้นี่โอ้โหนี่ขนาดนี้ยังเอาแทบไม่อยู่เลยนะ
คือคลุ้มคลั่งแล้วแบบว่าแรงเยอะจริง
มีทั้งมีดมีทั้งเหล็กแหลมนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุดูค่ะ

แล้วคนร้ายก็ส่งโรงพยาบาลแล้วด้วยเหมือนกันแต่ไปคนละที่กัน
ไปดูพื้นที่เกิดเหตุกันหน่อยนะคะเราส่งทีมข่าวลงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ยังเห็นรอยกระสุนปืนที่กำแพงอยู่เลยค่ะ

เจ้าของร้านชำเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

ตั๊กวิ่งตรงไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของเธอที่จอดเสียบกุญแจรถคาอยู่
ตั๊กก็เลยหนีเข้าไปในบ้านแล้วก็ออกทางประตูหลัง
จะขโมยรถแต่สุดท้ายแล้วก็เอารถออกมาไม่ได้

สักพัก พักใหญ่ๆอะสักพักมันก็เสียงมา
กระโดดข้ามกำแพงเข้ามาเลย
กลัวไงเพราะความกลัวก็วิ่งหนี
แต่แฟนอาจจะตั้งตัวไม่ทัน
คล้ายแฟนจะยังไม่ทันรู้

ผมวิ่งมาเห็นแล้วเลยจะบอกแฟนว่าให้หนี
แล้วหลังบ้านมันมีจักรยานมีรถจอดอยู่

น้ำมันได้มันเตรียมนู่นเตรียมนี่ได้
ช่วงหรือเปล่า ก็ขนาดตำรวจไล่จับ

ผู้ต้องหาเนี่ยปลอดภัยทั้งคู่แล้วนะคะ
ส่วนประวัติของนายตั๊กนะคะชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าก็เป็นคนในชุมชนนี่แหละ
แต่ว่าไม่ได้มีอาชีพการงานเป็นหลักเป็นแหล่ง

บางครั้งก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวาย
แล้วก็เนี่ยค่ะล่าสุดก็ไปก่อเหตุลักษัพจนโดนออกหมายจับ
แล้วตำรวจก็ต้องมาตามจับแบบนี้นะคะ